ท่านผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าการตามหาตัวนักไวโอลินชื่อดังของพม่า

แล้วแฟนสาวที่มาด้วยกันเนี่ยก็ไปแจ้งความเอาไว้หลังจากที่หายตัวไปนะครับ
ไวโอลินคนนี้ชื่อว่านายเนียนจันอูอายุสามสิบเก้าปีนะฮะ
เป็นนักไวโอลินชื่อดังของประเทศเลยนะครับ
เป็นหลานชายแท้ของนายอูจอซานสมาชิกสภาชาติภัณฑ์แห่งเมียนมา
และอดีตอธิบดีกรมอนามัยของทางพม่าเขาด้วยนะครับ
ก็หายตัวไปจากที่พักย่านรัชดาตั้งแต่สองสิงหาคมที่ผ่านมา

คือทางแฟนสาวเนี่ยที่มาด้วยกันนะครับ
แฟนสาวชื่อนางสาวมินออนมาอายุสามสิบเก้าปีเท่ากันเลยนะฮะ
ก็ไปแจ้งความไว้ที่สอนอสุทธิศาลนะครับ
บอกว่าอยู่ดีก็หายตัวไปเมื่อวันที่สองสิงหาคมนะครับ
ซึ่งตำรวจก็ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในระแวกเกิดเหตุ
ก็ไปเจอกล้องวงจรปิดสองตัวนะครับ
บันทึกภาพนายเนียนจันอูก่อนจะหายตัวไปไว้ได้
ตัวหนึ่งเนี่ยเป็นช่วงทุ่มสามสิบหกนาทีของวันที่สองสิงหาคม
ห่างจากคอนโดที่พักสักหกร้อยเมตร
เห็นในเนียนจันอูอยู่คนเดียวเดินโซเซคล้ายคนมืนเมา

มือขวาก็ถือโทรศัพท์มือถือเอาไว้นะครับ

อีกตัวนึงเนี่ยเป็นกล้องที่ติดกับตัวแรก

นายเนียนจันอูอันนี้ไม่มีมือถือแล้วนะฮะ
หลังจากนั้นไม่กี่วินาทีเนี่ย
ก็มีรปภเอามือถือมาให้
แล้วเขาก็นั่งอยู่ที่ป้ายรถประจำทางนะครับ

ปรากฏว่านายเนียนจันอูนะครับ
ถูกพบแล้วไปอยู่ที่โรงพยาบาลนพรัชราชธานี

เพราะว่าแฟนสาวเนี่ยเขาเป็นห่วงเนื่องจาก

ก็สืบเนื่องจากในเนียนจันอูนั้น
มีอาการเบลอเดินโซเซ
หายตัวไปจากย่านที่พัก
จุดสุดท้ายที่คนเจอก็คือขึ้นรถแท็กซี่

แล้ววันที่ห้าสิงหาคม
ก็ไปอยู่แถวรามคำแหงหน้าวัดเทพลีลา

ก็ส่งไปที่โรงพยาบาลนพรัชราชธานี

เขาก็มีลักษณะของอาการที่แบบ

ปรากฏว่ามารู้อีกทีหนึ่งก็คือคือนักไวโอลินของพม่าที่คนตามหากันอยู่
ทางรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานนะครับพลโนตรีสมพงษ์ชิงดวง
บอกว่าตอนนี้ก็ถือว่าต้องรอแพทย์เจ้าของไข้ตรวจวินิจฉัยอาการอย่างละเอียดก่อนนะฮะ

ก็ได้ประสานทางผู้ช่วยทูตตำรวจไทยนะที่ไปอยู่นะครับพันตำรวจเอกเขมรินทร์นะครับ
ก็ได้มีการไปหาข้อมูลจากญาติเขาที่ที่ย่างกุ้งนะครับบ้านเขา
แล้วก็ทราบว่าเขามีโรคประจำตัวเป็นโรคปอดอยู่นะครับ
ตอนนี้ก็เราก็กำลังให้เขาสอบถามตัวยาที่เขาทานนั้นเป็น
จะจะทำให้เขาเกิดอาการ มึนงงหรือเบลอหรือไม่อย่างไรนะครับ
เพราะว่ารับแจ้งจากทางโรงพยาบาลเนี่ยว่าทางตำรวจสนหัวหมากนะครับ
ได้ได้มาส่งตั้งแต่วันที่วันที่วันที่สามวันที่ห้าครับ
วันที่ห้านะครับแต่ว่าไปรับตัววันที่สามนะครับเพราะว่าเอ่อ
หลังจากที่รับแจ้งว่ามีชายคลุ้มคลั่งนะครับ แล้วก็ไม่ทราบชื่อเพราะว่าเจ้าตัวไม่ได้พกพาสปอร์ตนะครับ แล้วก็เขาไม่ยอมทานข้าวก็เลยส่งมาโรงพยาบาลก็อย่างที่ท่านรองโจ๊กว่าทางโรงพยาบาลทางแพทย์ทีมแพทย์กับพยาบาล
และตำรวจตรวจคนเข้าเมืองประสานไปยังญา
ของในเนียนนะคะก็รู้ว่ามีโรคประจำตัวคือโรคปอด
อาจมีความเป็นไปได้ว่ายาที่กินเข้าไป
ทำให้เกิดอาการเบลอก็ต้องรอผลจากแพทย์เจ้าของไข้
นะคะ หลังจากพบตัวแล้วเนี่ยตำรวจท่องเที่ยวประสานไปที่สถานทูตนะคะ
ซึ่งทางการพม่าก็ฝากขอบคุณเจ้าหน้าที่ของไทย
หน่วยงานที่ช่วยติดตามตัวพลเมืองของเขา
แล้วก็ให้การดูแลรักษาเป็นอย่างดีค่ะ
อยู่แล้วนะครับนะฮะโดยตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยเสริมการปฏิบัติตำรวจนครบาลท้องที่ ครับ ส่วนในส่วนของ นายเนจันอูนะครับนะฮะวันนี้ก็ อาการปลอดภัยทุกอย่างนะครับนะก็ต้อง ขอบคุณทางโรงพยาบาลนพรัตน์นะครับนะ
ซึ่งได้ให้การช่วยเหลือในด้าน มนุษยธรรมนะครับ
ก็ยังไม่ทราบเลยว่า ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
หรือว่าผู้ที่มีบาดแผลเล็กน้อยนะครับ

และยังอยู่ในการงงมึนบ้าง
เข้ามาโรงพยาบาลเนี่ยก็ไม่ทราบว่าเป็นใครนะครับ
ทางโรงพยาบาลนพรัชก็ได้ให้การช่วยเหลือดูแลอย่างดีนะครับ
จนกระทั่งปลอดภัยมาจนถึงวันนี้นะครับ
นะแล้วโรงพยาบาลก็พยายามตรวจสอบนะว่าเป็นใครนะครับนะฮะ
ก็จนกระทั่งเราทราบยืนยันตัวแน่นอนแล้วว่าเป็นนายเนียนจันอูนะครับนะฮะเพราะฉะนั้น
วันนี้สิ่งที่ ประเทศไทย
เราเนี่ย รับคำชื่นชมจากสถานทูตพม่านะครับ
ก็คือคนของเขาปลอดภัยนะครับนะ
ก็ไป เห็นกันอีกทีก็แถวรามคำแหงวัดเทพลีลานะครับ
วันนี้ก็เจอกันเรียบร้อยแล้วนะครับ